วันนี้ไฮไลท์ก็คือเรื่องราวของการแข่งขัน

ซึ่งมีครั้งแรกในไทยติดตามได้จากรายงานคุณมนุชาเจอมูลครับ
มีทีมเข้าร่วมแข่งขัน สิบสอง ทีมจากทั่วประเทศ
คัดเข้ารอบชิงชนะเลิศเพียง สี่ ทีม
โอกาสนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์
เสด็จมาสนามกีฬาขี่ม้ากองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์
พร้อมทั้งทอดพระเนธการแข่งขัน

แต่ละทีมมีเวลาในการต่อเกือกม้าให้แก่ม้าที่ฝ่ายจัดการแข่งขันเตรียมไว้ให้

ที่ตำแหน่งเท้าหน้าหนึ่งข้างเท้าหลังหนึ่งข้าง
ภายในเวลา ยี่สิบ นาทีเท่านั้น

เลือกเฟ้นเกือกม้าที่มีขนาดใกล้เคียงกับเส้นรอบกีบม้า
จากนั้นนำเกือกม้าไปเผาในเตาเผา
เพื่อดัดเกือกม้าให้ได้รูปทรงที่พอเหมาะ
ก่อนนำมาตอกใส่กับกีบม้า

ซึ่งถือเป็นการเฟ้นหาสุดยอดช่างต่อเกือกม้าระดับประเทศ

ก็เป็นความที่ตื้นตันตันใจพูดอะไรไม่ถูกครับ
ซึ่งต้องขอขอบคุณหลายฝ่ายครับที่มีวันนี้ครับ
แล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ
ที่ว่าได้พบเจอช่างเกือกในเมืองไทย
ที่มาเข้าร่วมการแข่งขันด้วยกันในครั้งนี้ครับ
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์
จะประทานถ้วยรางวัลแก่ทีมหน่วยม้าทรงประจำพระองค์

วันพรุ่งนี้จะดำเนินการเป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะ
ซึ่งยังมีรายการสำคัญสำคัญที่จะต้องแข่งขันนะคะ
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ
มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสนามกีฬาขี่ม้ากองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์